ไฟลายปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่มรีดง่ายหอมสดชื่นติดทนยาวนานช่วยกำจัดกลิ่นอับชื้นที่ต้นเหตุ สวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ สด พูดถึงกันสำ
ขอน้ำไปสิ ไม่
ให้เยอะครับผมโอ้ นี่ยัดยัดยัดยัดยัดเข้ารายการไม่ทันอะมี หายใจก่อนค่ะหายใจ ค่ะใจเย็น

ทุ่มใครอยากมาแต่งตัวปาร์ตี้ก็ออก

แบ่งเป็นโซนนะคะไม่ใช่ทั่วกรุงเทพ

ตรงไหนของกรุงเทพโซนไหนบ้างที่จะเปิดให้แบบ

ไปกินชาบูตอนเที่ยงคืนก็ได้แล้วใช่ไหม ได้สิคะ
ปกติพี่จะได้กินชาบูก็ตอนเที่ยงคืนตอนเสร็จงานหมด

คือแบบเสร็จรายการปุ๊บก็จะไปทีมทีมงานทุกคนก็ไปอยู่กับพี่หมดอะ ใครอยากเจอพี่
ล้าน ครับผม เขาก็เลยมีการเปลี่ยนพื้น
ที่สีพื้นที่ต่างๆ ก็คือ สี่ จังหวัดนี้จะเป็นพื้นที่สีฟ้า ก็เป็นพื้นที่พิเศษใช่ไหมคะหลังจาก นั้นเนี่ยเขาก็มีการปรับจังหวัดบางจังหวัดครับผม อือฮึ
สีแดงเข้มก็ลดลงสีแดงสีน้ำตาลสีเหลืองอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งตอนนี้จังหวัดที่เป็นเฝ้าระวังควบคุมสูงสุด
เหลือแค่เจ็ดจังหวัดนะคะก็คือจันทบุรีตากนครศรีธรรมราช
นราธิวาสปัตตานียะลาแล้วก็สงขลาค่ะ

ทั้งนั้นเลยนะน้อง ดูดีนะคือตอนนี้คือตาก ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นตะเข็บชายแดนจันทบุรีก็ตะเข็บชายแดนถูกต้องไหมฮะ
ตากก็คือเมียนมาร์นอกนั้นคือใต้ล้วนเลยนะ

แต่จริงตอนนี้เขาบอกว่าที่วิกฤตจริงคือเชียงใหม่นะ
คือหมอแหลปหมอแหลปออกมาโพสต์เฟซบุ๊คเลยบอกว่าตอนนี้เชียงใหม่ค่อนข้างวิกฤต
เพราะว่าเคสผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยหนักจริงเขาบอกว่าจะล้นไอซียูอยู่แล้วค่ะ

ที่เชียงใหม่เขาบอกว่าเคสผู้ป่วยหนักจะล้นไอซียูอยู่แล้ว
แล้วก็เตียงผู้ป่วยถ้าเป็นผู้ป่วยสีแดงเนี่ยเตียงเต็มแล้ว

ผู้ป่วยสีเขียวเหลือแค่๑๕

ยังแต่ที่แน่คือหนึ่งพฤศจิกายนนี้เปิดประเทศ
เขาก็บอกว่าอยากให้สถานการณ์มันดีขึ้นเพราะตอนนี้ผู้ป่วยก็เพิ่มมาเรื่อย
แต่ยังถือว่าเอาอยู่ไหม อันนี้นายกเขาว่าเขาอยู่ นายกเขาว่าเขาอยู่ แต่วันนี้นายกก็ ถ้าสมมติเอาจริงๆวันนี้นายกเครียด นายกสะดุดหลายๆคนส่งกำลังใจ นายกขาอ่อนแรง ขาอ่อนแรงเลย
ครับผม อาจจะก้าวผิดจังหวะหรือเปล่าอาจจะไม่ได้ขาอ่อน แรงหรอก เพราะใกล้เปิดประเทศนายกขาอ่อนแรงเลย อาจอาจ จะอาจ
อาจจะก้าวผิดจังหวะนิดนึงโพเดียมอาจจะสูงไปนิดนึงอะไรอย่างนี้แต่ว่า ไม่ใช่ภาพตัดต่อใช่ไหมคะ
อันนี้คือภาพจริง นายกเขาบอก ใครเอารูปเขามาลงเขางอนด้วยนะ ของจริง ของจริง ใช่ใช่
คือวันนี้นายกเขาก็ออกมาแถลงข่าวของเขานี่แหละนึกออกไหมฮะ
ใช่เขาก็แถลงหลายเรื่องแถลงเรื่องลิซ่าด้วย
แล้วก็แถลงเรื่องการเปิดประเทศเนี่ยเขาบอกว่าเขามั่นใจ ครับ
ว่าประเทศไทยเราเนี่ยดูแลแบบพื้นที่ดูแลคนในประเทศได้ดีแบบ
ไม่เป็นรองใคร สามารถเอาอยู่แหละ เออเขาว่างั้นค่ะ
เขาว่าอย่างนั้นค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าวันนี้ปั๊บตั้งแต่บ่ายเอ่อ
แล้วก็นะครับเขาก็บอกเลยว่ากำลังเดินไปแถลงข่าวที่โพเดียมเนี่ย
จู่ก็เกิดสะดุดพื้นเวทีจนเกือบหน้าขมัมเลยนะฮะ
ก่อนจะยืนตั้งหลักได้สักพักแกยืนตั้งหลักได้นะครับ
นายกจึงพูดแก้เขินต่อสื่อมวลชนว่าเห็นไหมเวลาอยู่ต่อหน้าสื่อ
รู้สึกกดดันมากไปหน่อย พอดีว่าไม่ค่อยมีแรง
ประชุมมาสามวันติดติดเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ใครเอารูปฉันหกล้มเมื่อกี้เนี่ย
ไปลงมีเรื่องนะเอาเรื่องก็เป็นสาระก่อนจะแถลงการประชุมต่อไป
นายกฮะไม่ถึงพรุ่งนี้เลยครับวันนี้เรียบร้อยแล้วฮะ
เขาบอกว่าพรุ่งนี้ห้ามเอาลงไปว่าวันนี้ลงได้
อ๋อเหรอถ้ารอดไงโอเคผลเอฟเฟคจากฉีดไฟเซอร์เข็มสามเปล่าแม่
ไม่ เขายืนยันแล้วว่าไม่เกี่ยวนะนายกยืนยันว่าไม่เกี่ยว ไม่หรอกมั้ง
เป็นห่วงนายกเดี๋ยวนายกต้องบินไปเป็นตัวแทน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

พี่ว่าปกติแล้วนะ มันติดแล้วไอ้เรื่องรถติดเนี่ยมันติดมาตั้งแต่ รถเริ่มติดแล้วค่ะตอนนี้
ประมาณครึ่งเดือนแล้วล่ะแต่ปกติตอนคืนแท็กซี่เริ่มวิ่ง ห้วยขวาง
คนเริ่มออกทำมาหากิน คนเริ่มออกมาทำมาหากินเกือบถ้าสมมตินับแล้วว่า
พี่ว่าเกิน เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ปรากฏว่าเขาบอกว่าอีกสามวันเนี้ย อ่าฮะ
โอเคแหละร้านสะดวกซื้อก็จะเริ่มกลับมาบริการปกติ กลับมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้
สรุปก็คือว่าตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยเคอร์ฟิลล์ยกหมด
เปิดประเทศยกเว้นเจ็ดจังหวัดเมื่อกี้ที่บอกไปที่เป็นสีแดงเข้ม ครับ
นั่นยังมีเคอร์ฟิลล์ห้าทุ่มถึงตีสามอยู่นะคะ อ่าฮะ
ส่วนเรื่องลิซ่า คือหลายคนบอกว่า ยังไงฮะน้องมิ้น
ไม่ผิดคาดหรอกที่เขามาไม่ได้นะ คุณจะไปดีลกับเขาแบบว่า
คุยพูดสองอาทิตย์แล้วก็ จะได้มีความหวังไง
คือการที่ลิซ่าเป็นคนไทยไม่ได้แปลว่าลิซ่าจะตอบรับได้ทุกอีเวน
มันเป็นบทเรียนของผมแหละที่หลายอย่างมันยังไม่เรียบร้อย
สัญญามันยังไม่ได้เรียบร้อยแล้วก็ออกมาพูดไปก่อน
แล้วสุดท้ายมันก็เฟลล์มันก็แบบไม่ได้ตามที่พูด
เขาก็เขาก็ขอโทษนะเขาขอโทษแล้วก็ยอมรับว่าเดี๋ยวครั้งต่อไป
เป็นบทเรียนว่าให้ทุกอย่างมันเรียบร้อยให้สัญญามันผ่านอะไรก่อน
แล้วเดี๋ยวค่อยออกมายืนยันว่ามาได้ไม่ได้
อันเรียนี่ก็คือยังไม่ขอยืนยัน
ก็ยังไม่ confirm อีก ยังไม่ขอยืนยัน ไม่ถ้าไม่ได้ลิซ่าก็อย่าเอาออเคสตรามาเลยดีกว่าไหม
เอาจ้างศิลปินไทยดีกว่าไหม
ศิลปินไทยที่แบบว่าสองปีเนี่ยอุ้ย

พูดไปหนึ่งปีแปดเดือน

แต่ก่อนหน้าที่ศิลปินก็ไม่ได้จะมีงานทำกันนะ
ใช่เพราะว่าผับอะไรปิดหมด

ฆ่าตัวตายไปก็หลายคนนะคะมิ้นอ่านข่าวอยู่คือแบบโอ้โหมันมันโหดจริงจริง
แต่ว่าเรื่องนี้เขาบอกว่าก็ไม่ได้ละเลยศิลปินไทยนะ
เพราะว่านายกเนี่ยเขาก็พูดตลอดเลยว่าไม่ว่าจะจัดงานที่ไหน
ขอให้มีศิลปินไทยไปร่วมแสดงด้วย
จะเป็นศิลปินห้าภาคอะไรอย่างนี้ศิลปินพื้นบ้านต้องเอาไปร่วมแสดงด้วย
ไม่ใช่ว่าแบบมีแต่ศิลปินต่างชาติอย่างเดียว
แต่เขาบอกว่าคือต่างชาติก็มี
แต่ต้องเอาศิลปินไทยเข้าไปคู่ด้วยห้ามผ่านห้าม

บอกว่าบรรจุการแสดงห้าภาคแม่ทำหน้างงคืออะไร

ก็ต้องมีวัฒนธรรมของไทย
มีคนเอาคำพูดนายกโค้ดมาหนูก็ไปตามหากันว่า
การแสดงห้าภาคคืออะไรคือระบำอะไร
นึกออกมามีฟ้อนเหนือมีฟ้อนมีระบำมี เติมก็อีสานใช่ไหม ถูกภาค
ใต้ก็โนราอะไรอย่างนี้ ก็พยายามคิดอยู่เอ๊ะ

นายกก็แบบเออก็อยากให้มีวัฒนธรรมไทยแหละ ครับผมให้มีความเป็นไทยอยู่ในงาน แม่นกน้อยอุไรพร

ดูแลลูกน้องหลายคนอะ ค่ะพวกวงหมอลำพวกวงอะไร ระเบียบวาทศิลป์เอ่ย ก็พี่เพิ่งเจอหนุ่มกัน
ฉันรู้จักกับหนุ่มกะลามาเกือบยี่สิบปี

ผมมีเวลาว่างครับเข้าฟิตเน็ตทั้งวันเลยครับ
ครับผมช่วงนี้นอนได้ ออกกำลังกายที่บ้านอะทั้งวันจะพูดทานแล้วหนุ่มจนหุ่นหนุ่มกะลาดีอะ
แต่ช่วงนี้ศิลปินแต่ละคนหุ่นดีจริงพี่สิงโตนำโชคอะค่ะ
รู้จักกันมานานเหมือนกันโอ้โหไม่เคยเห็นเลยว่าแบบเฮ้ยทำไมฟิตขนาดเนี้ยใช่

คือมีเวลานอนมากแล้วก็มีเวลาออกกำลังกาย

ทุกคนแบบโอ้โหทุกคนมีช่องยูทูปหมดเลย
ถูกต้องนะครับผมส่วนน้องเรื่องน้องลิซ่าเนี่ยบางทีแล้ว

นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไปจองลิซ่า

แบบลิซ่ามาเอ๊ะลิซ่าจะร้องเพลงอะไร

มันก็มาครบเวลาประมาณสิบห้านาที

ปลอดภัยกว่าที่เขามาไม่ได้เพราะว่า

เขาอีก ตอนนี้จริงลิซ่าก็มีดราม่าอยู่

เขาบอกเห็นรัฐมนตรีบอกก็มีคนซื้อตัว

อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาพูดถึงต่างชาติหรือว่า

แล้วก็ชาวบิงเขาก็จองเตรียมจองโรงแรมเตรียมแบบ

ต้องยอมรับว่าตอนนี้คือหลายๆประเทศ

ตอนนี้พม่าคือปิดประเทศถาวรอย่างลาวเองก็ไม่เปิดประเทศ
เมื่อก่อนพม่าแชร์ไป เราจะ กลายเป็นประเทศไทยเปิดประเทศก็เท่ากับมีนักท่องเที่ยวต้องมากันเยอะอยู่แล้ว ค่ะ
อืมจริงเวียดนามก็ไม่เปิดเหมือนกัน เวียดนามก็ไม่เปิดใช่ตอนนี้ทุกประเทศปิดหมด
แต่ประเทศไทยของเราเนี่ยอินโดมาเลพี่ไม่แน่ใจว่าเปิดหรือเปล่า
อินโดเออนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเหมือนอินโดเนี่ยเขาฉีดวัคซีนกันไปได้เยอะมากแล้ว
เพราะฉะนั้นมีแนวโน้มแต่คิดว่าน่าจะยังมีพวกมาตรการต่างที่ยังเข้มงวดอยู่
แต่ท่องเที่ยวเดี๋ยวอาจจะต้องไปดูเรื่องข้อระเบียบอีกทีนึง

เพราะว่าฮ่องกงเนี่ยเข้าประเทศไทยเราเนี่ยไม่ต้องกักตัว
แต่ถ้าสมมุติเราไปใช้พยายามอุ้ยดีใจมากฉันไปฮ่องกงฉันไปฮ่องกง
ปรากฏว่าอ๋อนกสิคลินได้ที่ได้สามีใช่ไหมบอกมึงมาสิมดทำไม

ก็คือหนึ่งเดือนจ้า เออก็คือแล้วก็ไปช้อปปิ้งของสามวันแล้วก็กลับบ้านได้
จริงเหรอต้องไปกักตัวไม่ใช่สิบสี่นะ
สมมุติคนฮ่องกงมาเที่ยวเราเที่ยวบ้านเราเข้ามาเลยกลับบ้านไป
แต่ถ้าสมมุติเขากลับบ้านเขาเขาก็โดนยี่สิบเอ็ดอ๋อต้องโดนยี่สิบเอ็ดวัน
ประเทศจีนก็โดนยี่สิบเอ็ด แล้วใครก็จะมาล่ะ โอ้ไม่คุ้มอะ อ่าใช่
เขาบอกจีนยิ่งเข้มจีนนี่คือแบบว่าบางเมืองเนี่ยเจอคนหกสิบคนนะ
เจอผู้ติดเชื้อหกสิบคนล็อกให้ทุกคนอยู่ในบ้านหมดเลยห้ามออก อ๋อ แล้วจีนเขา

คือปิดเหมือนแบบหยุดชะงักกดกดหยุดเลยใช่คือต่อให้อยากออกก็คือไปไหนไม่ได้
ครับผม แบบนั้นนั่นก็คือเรื่องโควิดที่เราพูดถึงกันนะฮะ
อีกหนึ่งเรื่องวันนี้มิ้นน่าจะดูมาแล้วพี่เช้าน่าจะมารู้จักกรณีที่ลูกชายเนี่ยร้องให้หมอปลาช่วย
หลังจากแม่ไปปฏิบัติธรรมนะครับที่สำนักซัมปาหันที่ปาจิตจังหวัดอุดรธานีเนี่ยนะฮะ
ก็มีเขาก็อ้างว่ามีองค์เนี่ยสองร่างมาประทับร่าง
ชื่อพระอริยเจ้าแล้วก็พระลูกแก้ว
พระลูกแก้วเหรอคะ พระลูกแก้ว

คือเอาง่ายว่ามีองค์สองร่างเนี่ยมาประทับ

เพื่อสู่นิพพานครับ
พร้อมกับว่าเออรู้วันละสังขารด้วยนะ
ให้นำร่างของเขาไปใส่ไว้ที่โรงแก้วที่สำนักสงฆ์
จากนั้นหนึ่งเดือนร่างเขาก็จะกลายเป็นพระธาตุครับ
เพราะอะไรร่างกายไม่ได้เพราะจะบรรลุธรรม

วันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนายสยามสิริมงคล
เปิดเผยว่าได้รับรายงานจากนายอำเภอกู่แก้วแล้ว
แล้วก็เข้าไปตรวจสอบในสำนักสงฆ์สัมปาหัน

แล้วก็มีการอ้างทำพิธีกรรมบางอย่างในการปฏิบัติ
ซึ่งไม่สอดคล้องกับคำสั่งสอนของศาสนา
ตอนนี้ทราบว่ามีการสร้างโรงแก้ว

พระครูสมุหเสรีปุญญสาโรอายุสามสิบหก หกสิบสามปีสามสิบหกน้อยไปหกสิบสามปี
เจ้าอาวาสวัดโยธานิมิตรเนี่ยกล่าวว่าเป็นครั้งแรกครับ
เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ยินเรื่องนี้ตั้งแต่ศึกษาพระธรรมของพระพุทธศาสนามาเนี่ย
แต่ก็ไม่ทราบว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
ที่ผ่านมาครูบาอาจารย์ที่ละสังขารแล้วอะ
ส่วนใหญ่คือจะต้องมีชาปนจะต้องเอานำร่างไปเผานั่นแหละ อ่าฮะ

เพราะเป็นสังขารที่คนมากราบมาไหว้

สามารถบรรลุทำเองได้จริงเหรอ

ก็สูงสุดก็ศีลห้า
คืออย่างเราไปวัดไปอะไรก็คือถือศิลปห้า

เว้นฆ่าสัตว์

สวดมนต์เหมือนที่นายกชอบสวดมนต์ก่อนนอนใช่ไหม อ่าฮะ

นายกสวดมนต์ก่อนนอนค่ะ

ข่าวนายกแต่ข่าวหนึ่งแล้วจ้ะ ขอโทษ
ขอโทษไม่คือนึกเชื่อมโยงเฉย

หรือไม่ก็ลองให้ปักตะไคร้อย่างนี้
แล้ววันนั้นหนูปักพายุหายหมดเลยค่ะ แห้งแรงเลย จริงเหรอ นี่อ้าว อ๋อ นะ จริงเหรอคนบริสุทธิ์ปักตะไคร้แล้วมันหายจริงๆเหรอวะ ฝนไม่ตก หาย ไม่แต่มันก็
จริงแล้วไอ้เรื่องการปักตะไคร้มันวัดได้จริงเหรอ จริง อ่าฮะ ไม่แล้วยังไงอะ
ถึงไหนแล้วพระพยอม พระพยอมเนี่ยเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วเนี่ยบอกการละสังขารหมายถึงว่าการรู้ว่าวาระอายุไขหมดแล้วอยู่ไปก็ไร้ประโยชน์ตัวอย่างอย่างพ่อพุทธ
ธาตุเนี่ยท่านไม่ได้รู้วันเวลาแบบนี้นะ
ท่านรู้แต่ว่าสังขารไม่ไหวจะต้องไปจึงได้เรียกลูกศิษย์เนี่ยมาคืนกุญแจแล้วก็สั่งเสีย
ที่หลายท่านรู้ตัวเองก่อนเนี่ยเยอะนะฮะ

คือรู้ในที่นี้คือหมายถึงว่ารู้แบบบอกเป็นวันที่ได้เลยเหรอคะ

พระหลายองค์หลวงปู่หงเนี่ยรู้นะ
ว่าตัวเองจะไปวันไหนวันไหนให้คนมารออะไรอย่างนี้

สมมุติเขาปฏิบัติได้ถึงแล้วอย่างนี้

ธมยันตีรู้ ธมยันตีเนี่ยรู้มาก่อน อ้าวจริงเหรอคะ ถูก

ทำไมยันตีล่ะ ฮะท่านมีเทวาลัยที่บ้าน

รู้นะว่าตัวเองจะจากไปวันไหน ครับ

ส่วนที่กำหนดเวลาบางทีมันเกินเหตุไป
แต่ก็รู้ว่าเป็นช่วงนี้ช่วงนั้นช่วงนี้อย่างนี้

อันนี้คือผลงานชิ้นสุดท้ายของผมแล้วผม จริงเหรอมด

เขาก็ไปอยู่โรงพยาบาล เฮ้ย อุ้ยอันนี้

แต่หมายว่าอย่างรู้วันที่ตัวเองจะไป

นิพพานอย่างเงี้เหรอมันเคยขั้นแต่ละขั้นถูกไหมคะ
มีโสดาบันมีมีสูงสุดคือพระอรหันต์ เขาก็บอก
ล้านหนึ่งอาจจะไม่มีสักคนเลยก็ได้ แล้วที่เตรียมตัวตายไว้ก่อนนั้นมีไหม
ตัวพวกฉันเองก็ต้องทุกวันนี้เตรียมตัวตายอะมี

เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนจะต้องทำด้วยซ้ำไปไอเตีย
วันนี้เราไปคนนี้มันจะเหลือคิวมาไอ้

ชาวบ้านไปประพฤติผิดหลักคำสอนอย่าให้ศาสนามีเนื้องอก
เพราะมันจะไม่เกิดคุณประโยชน์ต่อพระศาสนาแล้วก็พุทธศาสนิกชนเขาว่า
มันก็พิสูจน์ยากแหละมินว่าแต่ว่าก็จริงอย่างพระพยอมว่า
เหมือนคนเดี๋ยวคนก็จะไปมุ่งแต่เรื่องนี้อย่างเดียวแล้วก็แบบไม่สนใจพระธรรมคำสอน
แต่เตรียมตัวตายอะมันสิ่งที่มนุษย์มนุษย์ทุกคนต้องทำ
ใช่ใช่อันนี้อันนี้มิ้นเคยได้ยินมาเหมือนกันว่าคือจริงการที่เราเตรียมตัวว่าเราจะ
ตายอายุเท่าไหร่อยากจะตายแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราย้อนกลับมาดูว่า
ชีวิตที่เหลืออยู่ก่อนที่เราจะถึงเตรียมตัวตายเราจะใช้ยังไง
ใช่เพราะว่าบางทีคนเราอาจจะสนุกแล้วก็กับชีวิตจนลืมสิ่งที่
เราจะต้องเจอในบ้านปลายชีวิตนั่นคือการเสียชีวิตการตายเนี่ย
ทำให้สนุกเกินไปแล้วก็อาจจะไม่ได้เตรียมตัวแล้วก็วันหนึ่งเนี่ย
พอมันเกิดเหตุการณ์อะไรที่รู้สึกว่ามันหนักหนาต่อเรา
ถึงอาการเจ็บป่วยหรือว่านู่นนี่นั่นก็รับไม่ได้
พอรับไม่ได้เสร็จมันก็จะออกหาวิธีออกทางอื่นนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมตัวกันนิดหนึ่งนะฮะ
มาเรื่องอากาศกันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชม
อะไรนะ ก่อนจะเป็นขอเตรียมตัวหนาวก่อนได้ไหม
ตัวหนาวก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้นี่อยากเอาเสื้อผ้าออกมาออกมาใส่แล้ว

เขาบอกปีนี้จะหนาววันที่สองพฤศจิกานี้เริ่มอากาศหนาวแล้วนะ
ไม่รู้ว่าหนาวจริงหรือเปล่าหรือว่าหนาวหลอกหรือว่าหนาวเป็นห่วง

เออแต่ว่าเย็นจริงเพราะว่ามิ้นกลับบ้านเที่ยงคืนอะยี่สิบห้าองศา

กลางคืนก็เย็นเวลามันทำงานเสร็จอะ

โหเปรี้ยงเลยนะครับ

กรมอุตุประกาศไทยเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาว
ตั้งแต่วันที่สองพฤศจิกายนนะครับผมนะ
วันนี้ครับนายนัทพลนะฮะ

ลงนามในประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา
เรื่องการเริ่มต้นฤดูหนาวของบ้านเราครับ

ประเทศไทยจะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ย
ตั้งแต่วันที่สองพฤศจิกายนที่มดดำบอกเลย
โดยลมที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยเนี่ย
ที่ระดับความสูงหนึ่งร้อยเมตรนะครับ

เปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
หรือว่าลมตะวันตกลมตะวันออกนั่นเองนะครับ
ส่วนลมในระดับบนเนี่ยที่มีความสูงตั้งแต่ ห้าพัน เมตรขึ้นไป
ได้เปลี่ยนเป็นลมฝ่ายตะวันตกอย่างต่อเนื่องนะครับ
ประกอบกับอุณหภูมิต่ำในช่วงเช้านะครับ
บริเวณประเทศไทยตอนบนเนี่ยก็จะมีการลดความเย็นลดลง
อยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นเกือบทั่วไปนะครับ
อย่างไรก็ตามครับในช่วงฤดูต้นของฤดูหนาวนี้นะครับผม
ลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยตอนบนเนี่ย
ยังคงแปรปวนโดยมีฝนตกบ้างในบางพื้นที่

ส่วนบริเวณภาคใต้ยังมีคงฝนตกชุกนะฮะหนาแน่น
เพราะฉะนั้นแล้วก็ทางเหนือจะได้สัมผัสอากาศหนาวก่อนทางภาคใต้

พาดผ่านทางเหนือมาแล้วก็มาทางอีสาน
ส่วนใต้ก็ยังมีฝนตกยังเจอฝนอยู่นะครับ
มิ้นน้ำก็ยังท่วมอยู่ข่าวหายไปไหนหมดอะ จริง

ทุกครั้งอากาศมันจะมันจะเขาเรียกว่าอะไรนะ

ลับกันใช่เวลาเราหนาวเนี่ยใต้จะฝนตกหนัก
ยังมีอยู่บ้างแต่ว่ามันเริ่มแบบเริ่มค่อยกลับมาสู่ภาวะปกติแล้ว
แสดงว่าปีนี้การระบายการจัดการน้ำน้ำลงลงแม่น้ำได้เร็วถูกต้องไหม

เร็วแต่พื้นที่มันกว้าง เป็นบางพื้นที่นะมดนะเพราะว่าซึ่งเขาบอกอีสานไม่เคยเกิดขึ้นอย่างนี้มา
อย่างเขาบอกสุพรรณบุรีเนี่ยชาวสุพรรณเขาบอกเลยสิบปีไม่เคยเจอน้ำท่วมเยอะขนาดนี้
ถูกล่าสุดพี่เช้าดูข่าวที่บางบานอายุทยาคนขายบ้านทิ้งหมดแล้ว

น้ำท่วมซ้ำรอบสองรอบสามแล้วมด
ใช่บางคนอยู่ไม่ไหวก็ล่าสุดจริงกรุงเทพเราไม่เคยท่วมหนักขนาดนี้เหมือนกัน
คือมันอาจจะไม่ท่วมเท่าปีห้าสี่แต่ว่ามันพื้นที่มันกว้างขึ้นอย่าง
ใครซื้อบ้านอะที่เป็นหมู่บ้านแบบสามสิบสี่สิบล้านนะคะโอ้โหอยู่ไม่ได้เลยอะ

บ้านเลยคือบางทีเขาอยู่ริมทะเลสาบอยู่อะไรอย่างเงี้ยท่วมแบบจนเขาแบบโห
สี่สิบล้านแล้วทำไงอะทำอะไรไม่ได้ อืม ถูก เหรอปีนี้ก็ถือว่าหนัก
แต่เราก็แค่ เนาะ อ้าวเดี๋ยวเรากลับมาใส่ไข่กันต่อฮะ หนักค่ะหนักหนัก นะฮะ
คุณชอบไม่ชอบให้กำลังใจนางได้

จองไปถ้ำนาคาเยอะที่สุดในอุทยาน

แล้วในจีสตอรี่มดเพิ่งลงด้วย
เป็นตัวแบบโอ้โหเขียวแบบมา
ตอนนี้เหรอ บึงกาฬหนาวแล้วด้วย หนาวเลย มาเป็นตัว ใช่ค่ะ เออ นะครับช่วงหน้าสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาฮะ น้ำยาอนามัยมิสทีนผ่านการรับ
รองโดยผู้เชี่ยวชาญ โอ้โห วันนี้ข้อความส่งมาหาน้องมิ้นเต็มไปหมดนะฮะ
เราจะปล่อยมิ้นไปแล้วนะฮะแล้วคุณไปติดตามนิ้วมิ้นที่ไทยรัฐนิวโชว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เดี๋ยวก่อนวันนี้เธอต้องอยู่อ่านอีกกี่กี่รายการ
คืนดึกทุ่มหนึ่งถึงวันนี้วันนี้พอดีมีมวย
นี่พี่อุ๋ยนั่งเหงาคนเดียวอยู่ที่สตูหนึ่งนานแล้ว

นี่ครึ่งหนึ่งใช่ค่ะเอาเมื่อกี้เห็นบอกพี่มดดำจะไปพูน โอ้ยอย่าเพิ่งพูดน้องเดี๋ยวพี่ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รับสายไม่ไหว
คือตอนนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวจองมาไทยกันเยอะเพราะว่าคือทุกคนก็ยังคงหลงรักประเทศไทยแหละ
ว่าเออบ้านเรามันสวยว่าอยากจะมาเที่ยวปลายปี
ทางด้านของอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ทยานภูเพอถ้ำต่างนี่

บอกว่าที่ที่ฮอตฮิตที่สุดคือที่นี่ค่ะ
คือตอนนี้มียอดจองแล้วเนี่ย สี่พันสองร้อยหกสิบเก้า คน

มีการเซ็นอะไรทุกอย่างเรียบร้อยไม่มีการพลิกโผล่ใดนะคะ
รองลงมาก็คือภูกระดึง สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน
แล้วก็ตามด้วยอุทยานแห่งชาติรามคำแหงสี่ร้อยคน
อุทยานแห่งชาติภูสอยดาว สามร้อยแปดสิบสาม คน
แล้วก็เขาใหญ่สองร้อยสิบคนค่ะ
ซึ่งเห็นบอกว่าอากาศก็จะเย็นลงแล้วด้วย

เดี๋ยวนี้คนไทยหลายคนชอบไปแคมปิ้งไปอะไรกัน

คุณเห็นบันไดที่ทำขึ้นมาเอากลับมา

พอที่คุณจะขอไปก็ไม่เนี่ย

โอ้เดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้แล้วเหรอมด
มิ้นคือจิตอาสาเด็กวัยรุ่น

วันนี้คนเห็นอย่างนี้คนก็อาจจะไปเยอะขึ้น

แต่คือทางด้านของอธิบดีกรมอุทยาน

ทั้งเรื่องโควิดแล้วก็เรื่องของความสะอาด
คือไปเที่ยวได้แต่คุณต้องรักษาเรื่องความสะอาด
แล้วก็ทำอะไรก็ได้ที่มันจะไม่เป็นพิษเป็น
กับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและสัตว์ ถ้ำนาคาใช่ไหมคะ โอ้เหมือนมาก ดูสิ ใช่
อันนี้คือตรงหัวตรงใกล้ที่พระเขาปฏิบัติน่ะ
เนี่ยมินว่าคนก็คงอยากจะมาดูที่นี่กัน ถ่ายรูปแล้วเจอแบบแสงอะไรสวยๆอะ
ในถ้ำคือเขาบอกว่าเออมันเหมือนมันเหมือนเกล็ดงู มันเหมือนเกล็ดงูอะไรแบบนี้คนก็เลยชอบไปกัน
นี่ดูแฟนพี่เพิ่งไปนะฮะแสงสวยไหมดูสิ โอ้โหอันนี้เป็นอันนี้เห็นชัดเลย
ไม่ฮะนี่เป็นเรื่องนี่เป็นอ่า
เนี่ยดูแต่ละอันเนี่ย สวยสวยแต่คือมินว่าธรรมชาติอะมัน มันสวยมันสวยมาก ถ่ายจุดนี้แล้วแสงมัน
ใช่นะฮะ ถูกนะครับ หลายคนก็อธิบายไม่ได้
ผมคนไหนที่มีอ่านะครับผมฟิล์มติดกระจกหน้าโทรศัพท์ก็ส่งมาให้พี่เช้า

อ่าฮะนะครับ ขึ้นเป็นเกล็ดเลยน้องมิ้น อ๋อมันเหมือนมีเงา
ใช่ทำไปทำมาพี่เพิ่งรู้เดี๋ยวจะเอาคชาพาพาไปมูไปถ่ายเนี่ย
คือเมื่อก่อนเนี่ยเขามีเรื่องเล่าเรื่องเล่ามีงูงูยักษ์ตัวหนึ่ง
เสร็จแล้วงูยักษ์ตัวหนึ่งเนี่ยก็จะแบบว่าเฝ้าภูลังกาอยู่
เสร็จแล้วอยู่ดีมีนายพานไปฆ่าเขา
แล้วก็หลวงปู่ก็เลยเอาหนังงูมาทำ
เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวคชาพาที่จะไปเนี่ยจะเอาหนังงู
อันนี้เรื่องลึกอันนี้ห้ามพลาดเลยใครที่ใครที่ชอบ

พี่จองไปทีสองเดือนนะน้อง

แต่เวลาพี่ไปพี่กลัวเอาเอาโรคไปให้เขา

ตอนนี้เนี่ยพบอีกหนึ่งหัวแล้วนะฮะ

คือฉันน่ะเคยรู้เขาก็บอกว่าเหมือนประมาณว่าตอนแรกบอกว่าอีกสองปีครึ่ง
ก็คือฉันบอกอะไรอีกสองปีครึ่งวะอะไรอย่างนี้
คือก็ไปไกลไหมเดี๋ยวจะต้องใช่ไหม
ออกแบบว่าอีกสองปีครึ่งเนื่องจากว่าปู่อือลือเนี่ยเขาพ้นคำสาป
คำสาปของเขาคือเมื่อก่อนเนี่ยบึงการเป็นที่อำเภอของจังหวัดหนองคาย
ตามนิทาน นิทานที่เขาเล่า กันมา ว่าถ้าสมมติมีเมืองใหม่เกิดขึ้น อืม เขาเล่ากันว่า ค่ะ
สะพานมิตรภาพไทยลาวกำลังจะเกิดขึ้น สนามบินกำลังจะสร้าง อ่า อ่า

เขาบอกว่าถึงจะพ้นคำสาปแล้วก็จะมีการเจอถ้ำเนี่ยแหละ
ก็คือเรื่องราวมันก็เลยหมดก็เลยเชื่อว่า
ปู่อือลืออาจจะไปแล้วภายในสองปีครึ่งนี้

เดี๋ยวต้องรอดูอยากเมาส์ต่อมากแต่ขอแตะมือแองจี้
ไปแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอมิ้น ขออนุญาต
ทีพี่มาไปไวนะทีพี่หนุ่มมาอยู่เต็มเลยนะ
อภัยจริงค่ะเพราะว่านิวโชว์สี่ชั่วโมง อ่าฮะ
คุณผู้ชมคะวันนี้หนูฝากไม่ถูกเลยจริงอะ
เอาเป็นว่าในคราวโอกาสหน้าถ้าหนูได้มาอีก

แล้วก็ติดตามข่าวใส่ไข่ต่อไปเรื่อย

ขอบคุณน้องมิ้นค่ะ ต่อไป ขอบคุณน้องมิ้นด้วย
แองจี้หล่อนขึ้นมาค่ะ เชิญครับ ขอเชิญขอ

ไม่มีพี่มดหนูลองถามช่างภาพในนี้

โอเค พี่หาแฟนให้เอาไหม พี่หาแฟนให้คนหนึ่งเอา หนูอยู่

น่ากลัวซ้อนสามซ้อนสี่ซ้อนห้า เอาเหรอจริงเหรอ

โอเคเดินไปข้างหน้าแล้วเหงาดีกว่ากลับทางเก่าแล้วเจ็บนะฮะ บ๊ายบายฮะ โอ้ ขอบคุณค่ะ ครับผม เรื่องอะไร เอาแม่ต่อคนอยากรู้เรื่องนี้ค่ะ กลายเป็น โพสต์ที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางนะ
หลังจากผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งได้รีวิวจ้าง
เพื่อนเที่ยว จ้างเพื่อนเที่ยว เนื่องจากเธอเนี่ยไปตัวคนเดียวแล้วไม่สะดวกเรื่องขับรถ เอาแล้ว
เหมือนที่ญี่ปุ่นก็มีนะ ซึ่งทริปเนี้ยใช้เวลาอยู่ด้วยกันหกวันห้าคืน ครับ
หกวันห้าคืน ก็คือจ้างเขาไปเที่ยวทำบุญอย่างเงี้ย
เขาก็ว่าอย่างนั้นแล้วก็สร้างความประทับใจกับเธอเป็นอย่างมาก
เพราะนอกจากเจ้าของเพจเนี่ยจะหน้าตาดีแล้วคือคนที่จะจ้างเนี่ย
หน้าตาดีแล้วยังคอยเอาใจใส่ช่วยเหลือทุกอย่างครับ
ยังมีโปรโมชั่นให้เธอด้วยหลังจากที่เริ่มสนิทกันมากขึ้น
โดยเขานั้นยินดีรับฟังคือเอาง่าย คนเราต้องการคนระบาย
อุ้ยหน้าตาดีนะเนี่ย ทำให้มีความคิดตัวเองเนี่ยเปลี่ยนไป ทรงดีพี่มด
ตอนแรกคิดว่าการใช้ชีวิตกับคนแปลกหน้าอาจจะทำให้เกร็งหรือเปล่า
ถูกต้องป่ะอืมทำให้เกร็งแต่พอลองแล้วเฮ้ยมันไม่ใช่แบบนั้นว่ะฮะ
เพราะตอนแรกเนี่ยจริงแล้วเขาดูแลเราดีทุกอย่างเลย
ที่สำคัญแม่ผู้หญิงบอกน้องเขายิ้มหวานมาก
เออดิดูดิไม่น่าแฟนพี่ไปบึงการบ่อยๆช่วงนี้ อืม
พี่เองก็หวั่นไหวนิดหน่อยสุดท้ายลองดูค่ะถ้าคุณไม่มีใคร
ลองให้น้องเข้าไปเป็นเพื่อนนะคะเจ้าของเพจเขาให้ข้อมูลระบุต่าง
พร้อมกับปักหมุดของเพจระบุว่าที่ตนทำเพจนี้มา
เพราะอยากให้เพื่อนแค่ในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ถ้า
พี่ไปถ่ายรายการอุบลดีกว่านะ ว่าถ้าอยากอยากชวนไปต่างจังหวัด
ขอคุยรายละเอียด คิดค่าตัวสองร้อยบาทสองชั่วโมง
สองชั่วโมงสองร้อยบาทนะมดแต่ทั้งวันเท่าไหร่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
ทั้งวันพันเดียว แต่แม่ต้องไปดูข้อตกลงกันก่อน
น่าจะทำอะไรเยอะนะแม่ ใช่นะฮะอืม feel แฟน
อารมณ์แบบว่าจะช่วยถือชุดสังขทานให้ ของตัก
ดูแลเทคแคร์นะครับผมอ่านะฮะ ขอบเขตอืมนี่เขามีขอบเขต
เขาห้ามนึกออกป่ะอ่าฮะเขาก็จะบอกการนัดติดอ๋อเป็นอย่างนี้เลยเหรอวะ
คือเขามีข้อจำกัดของเขาอะนะครับแล้วถ้าสมมุติว่าเรารับได้
เราก็สามารถชวนเขาไปเที่ยวได้ ถ้าอยากชวนไปต่างจังหวัด
ขอคุยรายละเอียดแบบละเอียดนะครับผมโอเค
หรือพอที่จะไปได้ก็สามารถไปได้แต่ถ้ามาเริ่มเดินทางจากอุบล
กันจะดีเลยขอบเขตก็ห้ามตามชื่อเพจเลยครับไปเป็นเพื่อน
เพื่อนสีปึกไม่มาฟิลไม่มีมาฟิลแฟนอะไรทั้งนั้น
การนัดดิวเที่ยวได้ที่ไหนเพื่อนสามารถทักแชทเพจได้เลยครับ
ทางผมจะตอบให้เร็วที่สุดถ้าตอบช้าคือหลับนางบอกนะหรือไม่ก็นิ้วหงิก
ทางเพจไม่สะดวกที่ให้ติดต่อเบอร์ติดต่อต้องขอโทษด้วยครับ
ขอเห็นหน้ารูปเต็มได้ไหมคะ ได้ครับชวนไปเป็นเพื่อนสิครับ
สุดท้ายราคาจ้างเที่ยวเท่าไหร่ครับ

เกาหลีคุณแม่ไงที่เด็กจากแม่ที่เกาหลีไง

ที่เปิดห้องไปแล้วสามหนึ่งอะ อุ้ยบ้า

เบรกหน้าหลายคนอาจจะรอลุ้น ข่าวแปลก
เลขอะไรต่างอาจจะมีแค่นิดหน่อย
พอใกล้แล้ว นะความหวังหมู่บ้านเนาะนะครับช่วงหน้ามาลุ้นกันครับ ออกวันจันทร์ไง
เคที่ดอโลชั่นน้ำหอมระดับเคาน์เตอร์แบรนด์ หอมฟุ้ง บำรุงผิว กลับมาต่อนะครับผมนะฮะมาเรื่องราวของความหวังหมู่บ้านกันบ้างครับคุณ

ต้นมะพร้าวน้ำหอมครับแทงช่อดอกขิงโผล่จากโคนต้นครับ

ถูกต้องนะครับผมไปฟังกันครับคุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวรายงาน
ที่สวนผลไม้ของนายบุญช่วยใจเย็นอายุเจ็ดสิบสองปีนี่ฮะ
ภาพที่เห็นอยู่บ้านเลขที่สองหกแปดนะครับหมู่หกครับ
ห้วยลึกจังหวัดพยาวมีดอกแทงช่อออกมาจากดินโคนต้นมะพร้าวน้ำหอมฮะ
นี่ครับทั้งช่อดอกเล็กแล้วก็ดอกใหญ่นะครับ
ทำให้ชาวบ้านที่ทราบข่าวเนี่ยแห่มาจุดทูบเพื่อขอโชคครับ
ด้านนายบุญช่วยเปิดเผยว่าปลูกมะพร้าวน้ำหอมในกระถางประมาณหนึ่งปีแล้ว
และได้นำมาลงดินปลูกบริเวณสวนจนกระทั่งปีที่ผ่านมา
ต้นมะพร้าวต้นใหญ่เนี่ยสูงประมาณสามเมตรมีช่อดอกขิงแมงดา
โผล่ออกมาจากใต้ดินฮะอยู่ดีๆก็โผล่ขึ้นมาเฉยเลยนะครับ
ชาวบ้านก็ทราบข่าวเนี่ยก็ต่างพามาชมนะครับแล้วก็จุดทูบเทียน
เพื่อขอโชคลาภแล้วก็มีชาวบ้านเนี่ยมาลูบคำที่ต้นมะพร้าว
แล้วก็มองเห็นตัวเลขด้วยฮะมองเห็นตัวเลขสองตัวก็คือหนึ่ง สาม หนึ่ง แปดแล้วก็สาม
ไหนบอกสองตัวไง อ่านี่ไงหนึ่งสามกับหนึ่งแปดไงมด
เอาแป้งลงมันแปลกนะแม่แล้วดอกขิงออกขึ้นมาได้ยังไงแม่
ใช่นะครับเพราะต้นมะพร้าวอยู่ดีดอกขิงโผล่ขึ้นมาจากโคนต้นได้ยังไงก็ไม่รู้
ส่วนสามตัวเนี่ยให้มาศูนย์ สาม แปด ศูนย์ สาม เก้าเป็นความเชื่อของแต่ละคนนะฮะ
ที่จะเอาไปเสี่ยงโชคนั่นเอง น้ำหนึ่งให้มาแล้วฮะ น้ำหนึ่งให้หรือยังงวดนี้
เบอร์อะไร แปดสามห้า น้ำหนึ่งนี่ก็บางทีก็แน่นอนวันนั้นมาจุดธูปเธอจะจุดธูปให้ฉัน
ก็ในรายการใช่ไหม ใช่สามเจ็ดสี่เสร็จแล้วไอ้ทูบอะมันขึ้นเป็นอะไรรู้ป่ะ
อ่าฮะ จุดไม่ขึ้นสี่สี่จุดได้ครึ่งเดียว สี่มันมาแค่ครึ่งเดียว
แล้วหนึ่งก็เลย ว่าบอก แล้วหนึ่งเป็นคนบอกฉันพี่มันขึ้นมาแค่ครึ่งเดียวนะ ก็ หมายความว่า
ขึ้นมาแค่ครึ่งเดียว ก็ตัดเป็นสองไง แล้วออกสามเจ็ด
บางอย่างเราก็ต้องใช้จินตนาการเนอะ ไม่แต่อันนี้คือนางบอกก่อนไง
ใช่ แต่ตอนนี้ตรงคู่แข่งนางเยอะ คู่แข่งนางใครบ้าง
เขาบอกมีอีกคนนึงที่ให้มาแม่มาสิบงวดอะ

ตอนนี้มันหลายเจ้าแม่
แต่อันนี้นะคะก็ขอบอกก่อนว่าไม่ได้สติมา
ปัญญาเกิดสติเตลิศหมดตัวเล่นหวยก็เหลือแต่
แนะนำนะคะเป็นสลากกินรวบไม่เอานะคะ

หนูปิ้นรูปเก็บไว้บนหัวเตียงนะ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

เมื่อเข้าไปดูไอจีถึงได้รู้ว่าไม่มีใครน่าสงสาร
ต้องอยู่แบบอโรนอัปลักษณ์ทั้งรูปร่างหน้าตา
นิสัยสงสัยโดนทิ้งไปตายแล้วเกิดใหม่ดีกว่า

ถึงกับหูผึ่งอยากรู้ว่านางฟาดใคร

อือฮึ แล้วนะแม่เนาะ

เลยเงียบไปเลยเนาะก็น่าจะโอเคอยู่นะแองแองไม่อ่านสักข่าวนึงเหรอคะ ต้องทัน สักหน่อยไหม
ค่ะพระเอกร้อยล้านคีบแตะเดินชิวห้างไหม อ๋อเหรอคะโอเคครับเบรก อยากอ่านข่าวลูกค้าค่ะแม่ เสียงเดี๋ยวเบรกหน้านะคะเจอกัน ครับผมสักครู่เดียวครับ
สรุปแพนเค้กกับสารวัตรหมีเขาจะแต่งงานกันแล้วจริง

เพราะว่าแม่หน่อยเขาก็บอกว่าลูกสาวเขาเตรียมสละโสดแล้ว

เพราะทางบ้านฝ่ายชายก็บอกบางทีคนบอกไปหาเลิกหายาไปที่เรียบร้อยแล้ว
ได้เวลาแล้ว สมควรแล้วทุกคนก็พร้อมแล้วนะ แม่นวล

ยกให้ทางบ้านพี่หมีเป็นคนจัดการ

ก็ยังฟันทงไม่ได้ว่าจะจัดงานเมื่อไหร่นะเขาบอกอย่างนี้
แต่เขาก็ไปดูเลิกดูยามดูนู่นดูนี่กันแล้ว

อ่าใช่ แปลกแม่บอกแม่ไม่เรียกเลย

นะฮะปกป้องได้ร้อยวันจันทร์กลับมาเจอกันใหม่

ครับผมสวัสดีครับ บาย ค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ